คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
แล้วก็เหตุการณ์นี้มันสะเทือนใจจริงค่ะ
เป็นลักษณะที่ว่ารถบัสรับส่งคนงานเจอไฟเหลืองจริงแล้วก็ต้องชะลอ
จะหยุดแต่หลายคนเจอไฟเหลืองแล้วรีบพุ่งรีบผ่านไป
ปรากฏว่ารถฝั่งที่เขาไฟเขียวอะค่ะรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาวิ่งมา

ทำให้คนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างได้รับบาดเจ็บ
แล้วเขาเห็นเลยว่าขาเขาขาด
แล้วเขาร้องแบบนี้ค่ะคือเขาร้องพูดถึงลูกเมีย

ไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
พอจะใจพี่หรอ
ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่จะขา ไอ้มอเตอร์ไซค์คันนั้นไปไหนพี่ ไม่รู้มันไปไหนแล้วไม่รู้ มอเตอร์ไซค์พี่เหรอ ไม่
นี่คือสามแยกสัญญาณไฟจราจรหน้าสวนอุตสาหกรรมโรจนะประตูบี
ถนนโรจนะขาเข้าตัวเมืองหลักกิโลเมตรที่สิบสามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนที่ถ่ายคลิปก็พยายามเข้าไปช่วยอะค่ะ

แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาขาขาดสองข้างเลยคุณภาคภูมิ
แล้วเขาก็ยังถามถึงรถมอเตอร์ไซค์อีกคันที่ขับตัดหน้าเขาด้วยนะว่าเป็นอะไรไหมนะคะ
ตำรวจสพออุทัยประสานเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ตรวจสอบ
รถบัสรับส่งพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งค่ะก็จอดอยู่เลนกลางของถนนนะคะ
หน้ารถเนี่ยมีรอยยุบได้รับความเสียหาย
ใต้ท้องรถมีรถจักรยานยนต์สภาพพังยับเลยค่ะ
ช่วงท้ายด้านขวาของรถบัสก็เจอคนเจ็บเนี่ยแหละค่ะเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ชื่อนายฉัดชัยสุนทรพฤกษ์หรือในเค้กอายุยี่สิบหกเป็นชาวอำเภออุทัย
ขาขวาท่อนล่างขาดเลยนะคะ
ขาซ้ายเนี่ยแผลคือแบบแผลชะกันเลยแล้วก็เลือดไหลออกจำนวนมาก
ร้องอย่างที่เห็นในคลิปค่ะคลวนคลังด้วยความเจ็บปวด
แล้วก็พูดถึงลูกเมียค่ะว่าลูกเมียผมจะอยู่ยังไง
เมียผมกำลังท้องกำลังจะมีลูก
ใครจะเลี้ยงดูลูกเมียผมคือเห็นภาพแล้วคือมันสะเทือนใจมากนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
ประสานทีมแพทย์โรงพยาบาลกู้ชีพพระนครศรีอยุธยามาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
คนขับรถบัสคันที่ไปชนเขาเนี่ยค่ะชื่อว่านายโกศิลป์แก้วพรมอายุสามสิบเจ็ด
เป็นชาวจังหวัดน้องบัวลำพูบอกว่ารับพนักงานมาจากบริษัทในอำเภอวังน้อย
มุ่งหน้าไปส่งในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา บอกว่ามาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางตรง
ตอนนั้นไฟเหลืองก็เลยรีบเร่งให้พ้นเนี่ย
ไฟเหลืองแล้วรีบเร่งเครื่องอะค่ะ อ่า
แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถจักรยานยนต์รับจ้างขี่ออกมาจากฝั่งสวนอุตสาหกรรมโรจนะประตูบี
เพื่อเลี้ยวขวาออกถนนโรจนะตัวเองอ้างว่าเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชน
ก็เลยทับรถจักรยานยนต์แล้วก็ทับคนขี่
ถลายไปไกลเป็นร้อยเมตร เดี๋ยวฟังเสียงคนขับรถบัสดูค่ะ
แต่ตอนนั้นไฟก็คือไฟเป็นไฟอะไรอยู่ ไฟเหลือง ไฟเหลืองอยู่ใช่ไหม
แล้วจังหวะที่คนขับรถบัสพูดอยู่เนี่ยนะคะจะได้ยินเสียงแบ็คกราวข้างหลังอะ
เป็นเสียงคนเจ็บเขาตะโกนร้องอยู่ว่าลูกเมียจะอยู่ยังไงลูกเมียจะอยู่ยังไง
คนขับรถบัสยืนยันว่าเป็นไฟเหลืองแต่ไฟเหลืองต้องเตรียมหยุดไม่ใช่เร่งเครื่องค่ะ
คือตัวเองยังยืนยันว่าผมไฟเหลืองไงแต่มันไฟเหลืองเพื่อจะแดงซึ่งคุณต้องหยุดไง
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเขาต้องสูญเสียขาสองข้างแล้วลูกเมียเขาจะอยู่ยังไง
เขาแบบชีวิตเขาพังอะค่ะคนเห็นเหตุการณ์บอกว่ารถบัสคันนี้ฝ่าไฟแดงด้วยซ้ำไม่ใช่ไฟเหลืองนะ
ทางฝั่งของคนเจ็บเขาเนี่ยไฟเขียว

พี่ต่อแดงเหรอ ไม่ได้แดงยังไม่แดง แดง แดงแล้วแดงแล้วผมตามมาอยู่แดงแล้วพี่ครับ นี่ไง

นี่ไง ต่อให้ไม่แดงนะแล้วเป็นไฟเหลืองที่กำลังจะแดง
คุณก็ต้องหยุด แม่ ด้วยความเคารพนะฮะท่านผู้ชม ใช่
แล้วดูจากสภาพเนี่ย เอาอะไรไปรับผิดชอบชีวิตลูกเมียเขา
ถ้าเขาเนี่ยอยากให้ทนายความดีเก่งไปช่วยครอบครัวนี้หน่อยนะ
คือต้องคำนวณมาเลยนะว่าเขาทำงานได้วันละกี่บาทกี่บาท
แล้วเขาอายุเท่านี้จะทำงานไปได้อีกกี่ปีเขาจะต้องมีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเท่าไหร่
ใช่ค่ะแต่ถ้าคำนวณมาแล้วเนี่ยจะกี่ล้านกี่แสนไม่รู้อะ
คนขับรถบัตรเนี่ย จะมีปัญญาหาเงินมาใช้เขาหรือเปล่า
ใช่ไหม ฟ้องไปก็เท่านั้นใช่ไหม ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปโรงพยาบาล
การุญเวทปฐุมธานีไปสอบถามนายอำมริตสุนทรพฤกษ์อายุห้าสิบสองปี
เป็นพ่อของคนเจ็บนะฮะก็คือในเค้ก เล่าว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ย
วินที่เกิดเหตุนะครับวินที่ลูกชายขี่จักรยานยนต์รับจ้างอยู่
โทรมาบอกว่าลูกชายเกิดอุบัติเหตุแต่ยังไม่บอกว่าหนักขนาดไหน
พอไปถึงเห็นลูกขาขาดสองข้างพ่อถึงกับซุดน้ำตาไหล
สงสารลูกมากเพราะตอนนั้นลูกก็พูดบอกเลยว่าพ่อชีวิตผมพังหมดแล้ว
ผมยังไม่ได้เห็นหน้าลูกผมเลยหมายถึงลูกที่อยู่ในท้องภรรยา
เพราะทุกวันนี้ผมทำเพื่อลูกหลังจากฟังแล้วพ่อบอกว่าโกรธ
โกรธทั้งแค้นแต่ทำอะไรไม่ได้
หมอเรียกไปคุยบอกว่าให้ทำใจ
เนื่องจากอาจจะต้องเสียขาทั้งสองข้าง ส่วนแม่ของคนเจ็บนะครับ
ก็เล่าทั้งน้ำตาเหมือนกัน บอกว่าทำใจไม่ได้ที่เห็นลูกชายขาขาด
ต้องกลายเป็นคนพิการเพราะว่าลูกชาย ต้องใช้กำลังแรงกาย
ในการทำมาหากินแล้วเป็นคนขยันทำมาหากินมาก
ออกจากบ้านไปขับวินจักรยานยนต์รับจ้างทุกวัน
ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วถึงไปทำงานต่อนะ
เขาทำงานอบตด้วยนะ หลังเลิกงานก็มาขับวินจักรยานยนต์รับจ้างต่ออีก
เพื่อหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวเพราะว่าภรรยากำลังตั้งท้อง

ไม่ได้ มันก็ต้อง มันก็ต้อง ดูไม่ได้เลยอะถ้าพ่อเห็น ก็รู้มาถึงก็ กอด ถ้ายิ่งเห็นยิ่ง เห็นก็เป็นลมเลย ตอนนั้นเขาพูดอะไรกับเราไหม
ไม่พูดมอง เหมือนรับรู้แล้วแต่เขาก็ไม่พูดอะ ก็บอกไม่ต้องกลัวนะลูกแม่ ยังไงก็ต้องอยู่กับลูกตลอดอะ
นี่พ่อกับแม่นะ เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังคนนี้ฮะ ภรรยาของคนเจ็บนะครับ
ที่เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนางสาวนิพาพรจัญญนัยอายุยี่สิบห้าปี
ภรรยาของในเค้ก เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สามีคือทุกอย่างของเธอตอนนี้เธอท้องห้าเดือน เธอไม่สามารถทำงานอะไรได้
ค่ะ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันสามีขยันทำงานมากหาเงินเลี้ยงครอบครัว
พร้อมสำหรับการคลอดลูกอยากให้คนฝ่ายรถบัสรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วางแผนตั้งแต่ที่มีลูกแล้วเพราะว่าเราตั้งใจจะมีลูกไง
พอเรามีลูกแล้วเราก็วางแผนว่าเราจะทำยังไงลูกเรียนงานอะไรอย่างนี้ครอบครัว
เราก็วางแผนกันอยู่แล้ว แต่พอมาแบบอย่างนี้เราก็ไปไม่ถูก
ไม่รู้ว่าแบบจะไปยังไงต่อเพราะปก
ติคือ
เราก็แบบไปไหนทำอะไรเราจะทำด้วยกันอยู่ตลอด
เขาก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่หาเลี้ยงดูเรา
พอมาเป็นอย่างนี้ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าหน้าที่การงานเขาจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างนี้
มันจะโอเคอยู่ไหม และเรา คือตอนนี้ก็ท้องห้าเดือนแล้ว
ทีนี้ค่ะก็ต้องถามนักกฎหมายที่เชี่ยวชาญเหมือนกันแหละ
ว่าเจ้าของบริษัทรถบัสรับส่งพนักงานเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้าง
ก็คือคนขับรถบัสมากน้อยขนาดไหน
คือทางเจ้าของบริษัทบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำตัวคนขับแล้วนะคะ
ก็รอประเมินอาการคนเจ็บเพื่อสอบปากคำคนเจ็บ
บริษัทให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลเบื้องต้นยืนยันว่าจะช่วยเหลือเยียวยา
รถมีประกันทางบริษัทก็ต้องควบคุมการขับรถของพนักงานอยู่แล้ว
มีประกันที่รถก็
ประกันที่รถมีเนี่ยน่าจะพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาได้
ตลอดชีวิตน่ะเนอะคงจะส่งลูกเขาจนเรียนจบได้อะ
ประกันที่รถทำไว้คงจะเยอะมากอะ เนี่ยค่ะคือต้องรอดูว่า
คือจริงแล้วเรื่องแบบนี้ในจ้างก็ต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างที่ประมาทด้วย
เจ้าของบริษัทก็ต้องช่วยเหลือด้วยอะนะคะคนที่เขาเสียหายเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ตรงนี้มันอันตรายนะถนนเส้นนี้ค่ะแล้วรถบัสเยอะ
แล้วขับเร็วกันตลอดเลยบางทีก็ฝ่าไฟแดงกันด้วย
ตอนกลางคืนก็ยิ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
แล้วก็บางครั้งไฟจราจรก็ไม่ทำงานแล้วก็แถวนี้รถเยอะ
พี่ตำรวจหรือว่าพี่ทนายความเก่ง
ช่วยครอบครัวนี้ให้เต็มที่หน่อยนะคะคือน่าสงสารจริงนะครับ